ไปดูของแปลกกันบ้างดีกว่านะฮะต้นมะพร้าวถ้ามันแปลกมันก็แน่นอนชาวบ้านต้องไปดูนะฮะมันงอกขึ้นมาคล้ายกับเสียงพญานาคแบบนี้เหมือนจริงมันก็ปล่อยผ่านไม่ได้เออเหมือนอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเหลือเกินดูสิฮะเออทำไมมะพร้าวมันชอบออกมาแบบนี้เหมือนกันเนอะเออชาวบ้านก็แบบมันไม่ได้มันคือข
บัวผันบุญสิทธิ์อายุหกสิบสามปีเจ้าของบ้านก็บอกบ้านนี้เป็นบ้านลูกชายนะแต่ว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีไม่ค่อยกลับบ้านสามวันก่อนนะพ่อตาแม่ยายของลูกชายก็มาตัดหญ้าที่บริเวณรอบๆบ้านมองไปเห็นต้นมะพร้าวอุ้ยทำไมมันขึ้นแบบนี้ ไปจ้องดูเออเรียกเพื่อนบ้านมาดูซิมันคล้ายๆกับเศียรพญานาคเหมือนกันนะนะชาวบ้านก็ไปเพ่ค่ะ งดูนะเขาก็เห็นเป็นเลขจากต้นนี้เพ่งดูไปไปมาๆมันเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งเก้านะเป็นสองสามห้าอะไรแบบนี้นะฮะ
เขาไปไปเพ่งตรงไหนถึงเห็นแบบนี้เนาะชาวบ้านก็เล่าสู่กันฟังมานะครับ ทีนี้พาไปต่อที่บริเวณวัดบ้านไผ่นกเขานะฮะอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับชาวบ้านก็ไปไหว้ขอโชคลาภกันนะมีต้นตะเคียนยักษ์นี่ความยาวถึงสิบสี่เมตรเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะมีคนนำแป้งไป
ไปหาส่องเลขเด็ดเช่นเดียวกันนะฮะก็เอาไปเสี่ยงโชคแหละครับ กระซิบมานะกระซิบนักข่าวมาให้นักข่าวบอกเราให้เราบอกคุณผู้ชมหน่อย นี่เห็นเห็นหกห้า สี่มาว่าอย่างนั้น เออถ้าใครชอบก็ลองไปเสี่ยงดูแล้วกันไม่ว่ากันชาวบ้านบอกไม่กลัวเคลื่อนนะฮะ นะสำหรับตะเคียนยักษ์นี้เนี่ยชาวบ้านขุดพบระหว่างการขุดลอกลำห้วยในวันที่สิค่ะ เห็นอะไร อ่า ว่า อ่าอ่าอ่า บห้าที่ผ่านมานะต้นตะเคียนจมอยู่ใต้ลำห้วยลึกถึงแปดเมตรนะนำขึ้นมาได้ชาวบ้านก็ไปเก็บไว้ที่วัดแล้วก็เนี่ยฮะเอาแป้งไปถูกันใหญ่
ไปขอโชคลาภกันนะฮะ ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปกราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองกันหน่อย ที่อำเภอชะอวดนะที่นครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าจุดนี้เขาบอกต้นตะเคียนทองอยู่แบบคู่สองพี่น้องสิงสถิตอยู่ตรงเนี้ยเป็นร้อยปีแล้วนะคะ ต้นตะเคียน ครับ อืม
เมื่อวานนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ผู้กำกับการสพชะอวด
ตำบลชะอวดเปิดเผยว่าก็เตรียมสร้างศาลสองหลังค่ะ
ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องได้อยู่ได้อาศัย
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สาวงามสองคน
ที่เป็นผู้เข้าประกวดธิดาดอกจูดบาน

แม่เข้าสิงเขาบอกแบบนี้นะก็ต้องสร้างสารให้แม่อยู่
ขณะเดียวกันชาวบ้านค่ะนำหมายเลขของสาวงามทั้งสองคน
เขาบอกมีส่วนเกี่ยวข้องแหละเป็นวันเกิดเป็นอายุอะไรก็ตาม

จะเอาสี่กับเจ็ดเนี่ยไปเป็นเลขเด็ดของงวดนี้
ไม่ว่าจะเป็นสี่เจ็ดหรือสองสี่

ไปที่อ่างทองกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมไปที่วัดใหม่โคกมรุมนะฮะอำเภอวิเศษชายชาญนะครับ
ชาวบ้านพากันไปขอโชคจากเจ้าแมวชื่อว่าเจ้าโทน
โทนเนี่ยเป็นแมวตัวนี้แมวดำขาวเนี่ย

แผงไหนแผงนั้นจะมีคนถูก

คนก็เออมันพอไปทับแผงนี้คนก็ไปลุมดูซิแผงนี้มีอะไรก็ซื้อกัน
ลุมซื้อกันจนจะหมดนะฮะเขาบอกว่ามันไปนอนทับแผงไหน
นั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแผงอื่นก็มองตากระปิบกระปิบไปสินะ
มันนอนพับอยู่แผงเดียวเนี่ยแผงอื่นไม่ซื้อเลย ซื้อปลาทูสิคะ
เออไปล่อมันเนอะเออไปล่อมันนะฮะชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าโทนเนี่ย
เป็นแมวที่แบบว่าเป็นแมวของเขาเรียกว่าอะไรบริวารของเจ้าแม่ตะเคียน
แม่ย่าสร้อยสุวรรณแอบเข้าไปซุกมันชอบไปซุกในโพรงต้นตะเคียน
นะฮะขณะที่เชิญตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณจากบ่อทรายขึ้นไป
ไปไว้ที่วัดใหม่โคกมรุมเนี่ยนะก็เลยเอาไปเลี้ยงไว้พร้อมพร้อมกันเนี่ย
ชอบไปซุกในต้นตะเคียนแบบนี้แล้วมันก็ชอบไปนอนทับแผงลอตเตอรี่
แล้วก็ถูกด้วยไง เออคนก็เลยเออมันต้องเป็นแมววิเศษอะไรแบบนี้ จริง